ราคาสินค้าเรียบร้อยแล้วออกจากตลาดไปที่จังหวัดพิศนุโลกหน่อย
จะพาไปหาข้าราชการทหารท่านหนึ่งเขาใช้เวลาว่างจากงานราชการ
มาประดิษฐ์สินค้าแฮนด์เมดจากไม้มงคลขายสร้างรายได้อย่างดีเลยจ้า
โอ้โหของแฮนดเมสเนี่ยบอกเลยว่าชาวต่างชาติก็ชื่นชอบ
แล้วที่สำคัญมันเป็นไม้มงคลด้วยเอาไว้ประดับบ้านก็ได้แบบเสริมเรื่องของความเป็นสิริมงคลนะคะ
มากันที่นี่บ้านเลขที่ สามหนึ่งเก้า ซอย สิบสาม ถนนบรมไตรโลกนาถนะคะ
อยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก

ใช่แล้วค่ะข้าราชการทหารท่านนี้เขานำต้นเข้านะคะต้นเข้านะคะ
ไม้มงคลประจำอำเภอขวาวสินนรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วก็กะลามะพร้าวเนี่ยค่ะ
มาทำเป็นงานฝีมือสร้างรายได้เสริมเลี้ยงตัวเองและครอบครัวนะคะ

คือเอาไม้ต้นขวาวมาทำจ่าสิบเอกวีรชนเจริญศรีหรือว่าจ่าตาย
ข้าราชการทหารเขาเล่าให้ฟังนะบอกว่า
เหนือจากงานประจำเขาเนี่ย
อย่างเช่นพวกโคมไฟแท่นวางปากกา

คือทำเป็นโคมไฟสวยมาก สวยมากเห็นไหมเนี่ยเขาทำงานฝีมือแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เริ่มผลิตงานแฮนด์เมดเนี่ย
ประมาณสองเดือนกว่าได้แล้ว
ผลิตออกมาได้สักสามสิบชิ้นงานแล้วคุณ
ไม่ธรรมดา เยอะนะสองเดือนสามสิบชิ้นงานเรียกได้ว่าวันหนึ่งสองวันหนึ่งชิ้นอะใช่ไหมประมาณนะ

ใช่ค่ะเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับงานแฮนด์เมดด้วยแล้วก็ยังสร้างรายได้เสริมให้กับตัวเอง

ไอ้อย่างเงี้ยนะไปวางไว้ตรงข้างๆหัวเตียงเป็นแบบโคม ไฟ น้อยๆ เอ อ เออ เป็นโคม ไฟ ใช่ไหม คะ น่ารักมากเลยแล้วก็ราคาชิ้นงานนะคะก็จะเริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอ๊ย น่ารัก
ใช่แล้วมันเป็นงานแฮนดเม็ดทั้งหมดเลยนะคะ
ขึ้นอยู่กับเนื้อไม้แล้วก็ขนาดที่ลูกค้าต้องการ
จัดส่งได้ทั่วประเทศ

ใช่สำหรับใครที่สนใจอุดหนุนงานแฮนดเมดไม้มงคลของจ่าต่ายนะ
ติดต่อสอบถามได้ช่องทางนี้เราขึ้นเอาไว้ให้

เบอร์โทรศัพท์ก็มีทุกช่องทางเลยนะคะ

โอเคมากลองไปติดตามกันดูได้เผื่อจะสั่งไปเป็นของส่งของฝาก